อีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะก็เป็นคดีที่คนร้ายและยิงรถเก๋งของหญิงสาวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขณะที่กำลังกลับรถอยู่บนสะพานถนนสายเอเชียนะคะ ล่าสุดเนี่ยตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว
แล้วก็ยังตกใจด้วยเพราะว่ามีเหยื่อรวมแล้วถึงสามรายที่เคยเกิดเหตุในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะคะติดตาม
จากรายงานค่ะ

ไอ้ที่จะเปรียดก็เปรียดอย่างงี้เหรอวะ

นั่งมอบลงไปมอบลงไปเลย
ระวัง
นี่เป็นสองคลิปเหตุการณ์ที่เหยื่อถูกรถกระบะสีขาว
ข้างหลังต่อเป็นตู้ทึบไล่ยิง
นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีกหนึ่งรายเป็นเหยื่อรายที่สาม
ก็โดนคนขับรถกระบะคันนี้ชักปืนข่มขู่เช่นกัน

ของนางสาวกันนิชานวลคล้ายอายุ ยี่สิบแปด ปี เจ้าของรถเก๋งยาริส ในคลิปจะสังเกตว่าได้ยินเสียงปืนดังไล่หลังมาชัดเจนเป็นระยะถึง ห้า นัดติดต่อกัน เห
เกิดขึ้นตอนประมาณเวลาเจ็ดนาฬิกา
ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

ถนนสายเอเชียจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เหตุเกิดเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคม
เหตุเกิดกับนายสิคเรศธนพาณิชวัฒนา
โดนไล่ยิงแต่กระสุนไม่โดนรถ
เหตุเกิดขณะที่เขากับภรรยาและลูกชาย

มุ่งหน้าเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วขับปาดกับรถกระบะคันนี้

และนอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีกหนึ่งราย

โดนกระบะคันนี้ชักปืนข่มขู่เช่นกัน
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
สรุปมีเหยื่อโดนกระทำถึงสามราย
เหยื่อลายแรกเหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคม
นายสิคเรศธนพาณิชวัฒนา

เหยื่อรายที่สองวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม

เหยื่อรายที่สามวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม

ซึ่งทั้งสามรายแจ้งความกับตำรวจอยุธยาไว้ทั้งหมด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพบกับนางสาวกันนิชา

เล่าว่าตอนเกิดเหตุตกใจมาก

ตนเองงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และขอยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร

ว่าเช้าเมื่อวานตัวเองได้เดินทางไปทำงาน

หน้านิคมอุตสาหกรรมไฮเทคในเลนซ้ายสุด
สังเกตเห็นรถกระบะคันสีขาว
ต่อตู้ทึบสีเงินแบบรถส่งของ
ขับตามแล้วก็มีเสียงปืนดังไล่หลังมา

ด้วยความตกใจจึงพยายามเปิดไฟขอทาง

จะพยายามขับแซงขึ้นไปทางขวา
ซึ่งตอนนั้นตัวเองเห็นหน้าผู้ก่อเหตุชัดเจน
และเห็นปลายกระบอกปืนที่ยังคงมีควันออกมา

ที่มีลักษณะยิ้มสะใจ
บริเวณจุดนี้ครับคือถนนสายเอเชียนะครับ

บอกเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะครับว่า
ถูกผู้ก่อเหตุครับใช้อาวุธปืน

ยิงรถของเธอจำนวนห้านัดบนสะพานกลับรถนะครับ
ก่อนที่จะมาแยกกับเธอบริเวณนี้
ซึ่งหลังจากที่ก่อเหตุแล้วยังเปิดกระจก
ทำสีหน้าสะใจให้กับเธอด้วยนะครับ
ต่อมาทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับนายสรร
ที่เคยโดนคนขับรถกระบะคันนี้ชักปืนขู่
สาเหตุแค่มองหน้ากันในหมู่บ้าน

ว่าคนร้ายขับรถกระบะตู้ทึบแบบรถส่งของ
ก็ยังดีที่คนร้ายไม่ได้ทำอะไร

แค่ขับรถแซงไม่น่าทำถึงขนาดนี้
ถ้าวันนั้นภรรยากับลูกตนเองไม่ก้มหมอบลง
ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น

แฟนก็ยังตกใจว่าทำไมอยู่ถึงปากเข้ามา
แล้วมันใกล้ถึงทางทางแยกร่วมที่ผมจะต้องออกมา

จะรีบปัดเหมือนจะเอาคืนด้วยแหละ
แต่พอปาดไปปุ๊บก็ได้ยินเสียง
เพราะว่าด้วยผมเป็นคนขับรถทางไกลบ่อย

สังเกตว่าคันหลังมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง
พอมองปุ๊บก็เห็นเขายื่นมือออกจากกระจกมา

ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เข้าจับกลุ่มตัวนายพงศักดิ์ดาวใหญ่คนร้ายเอาไว้ได้แล้ว

เป็นกระบะมิซูมิชิทะเบียน
บใบไม้วแหวนสามสี่เก้าเก้าพระนครศรีอยุธยา

โดยตำรวจบุกจับได้ที่ห้องเช่าในหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติ
พร้อมของกลางอาวุธปืนเครื่องกระสุน
ปลอกกระสุนและสิ่งเทียมอาวุธปืน
ผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษ
ตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน